สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้จะเจอกับเราสองคนค่ะคุณเชอรี่และดิฉันใบตองค่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกเลยนะคะบอกเตือนกันไว้ช่วงเย็นเนี่ยดีแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะคะมีสองราศีที่ต้องควรระวัง
หมอช้างเขาทักเขาท้วงเอาไว้นะคะคืนนี้คุณจะมีพระจันทร์สีเลือด
ราหูอมจันทร์ส่วนมันจะน่ากลัวหรือมันจะต้องกังวลอะไร

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะเรื่องมูเตลูมาดูกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะล่าสุดหมอดูชื่อดังนะคะหมอช้างทศพรค่ะ
โพสต์บทสวดสำหรับคืนนี้ด้วยเขาบอกว่าเป็นค่ำคืนที่โบราณว่ากันว่า
ราหูจะอมจันทร์หรือว่าพระจันทร์จะเป็นสีเลือด
แน่นอนส่งผลกระทบเต็มสำหรับคนเกิดสองราศี

จะออกจากบ้านถ้าจิ้งจกร้องทักหยุดคิดสักนิดก่อน
มีกรกฎกับราศีมังกรนะคะเห็นว่าจะมีเหตุกระแทกกระทันดันให้เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
ส่งท้ายก่อนจะเข้าปีใหม่จีนหรือว่าตรุษจีนห้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้

ราศีอื่นเห็นว่าถ้าจะสวดก็ถือว่าเป็นมงคลนะคุณ
ที่สำคัญค่ะหมอช้างบอกว่าให้สวดอยู่กับบ้านอย่าออกไปโดนแสงจันทร์
จะเป็นยังไงนั้นไปฟังหมอช้างกันเลยค่ะ
ช่วงเวลาที่แนะนำเนี่ยจริงก็คือเป็นการสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ
แต่ว่าช่วงที่ยังแรงก็คือสามวันหลังจากเนี้ยนะครับ
ก็คือพยายามสวดต่อเนื่องให้ได้สามวันนะครับ
แล้วก็ในหนึ่งครั้งเนี่ยก็ควรจะสวด
ประมาณสิบสองจบนะเพราะว่าเลขสิบสองเนี่ยเป็นกำลังของพระราหูนั่นเองครับ
ช่วงที่อารมณ์เราแปรปรวนเนี่ยอย่างน้อยเรามีการสวดมนต์ไหว้พระ มันก็เหมือนกับเป็นการ
เรียกสติให้กับเรา
ฟังหูไว้หูแล้วกันนะคะหมอช้างเตือนหมอช้างทักออกจากบ้านได้นะ
แต่ก็ต้องมีสติแต่ถ้าคุณภรรยาบอกว่าคืนนี้ห้ามออก
อันนั้นต้องมีสติหนักกว่าเดิมนะ อันนั้นออกไม่ไดอันนั้นไม่เกี่ยวกับ หมอช้าง
หมอหมอหมอก็ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวกับหมอช้างนะ
อย่างคนที่โดนไปเต็มอีกหนึ่งคนราศีกรกฎนะคะ
ล่าสุดเลยวันนี้เห็นมีข่าวมีคราวกันอยู่
พี่หนุ่มกัญชัยนั่นเองนะคะราศีกรกฎก็มีเรื่องมีราว

บอกว่าจะส่งท้ายก่อนที่จะเข้าปีใหม่จีนหรือว่าตรุษจีนนั่นเองนะคะ
คือสำหรับใครที่แบบว่าอยู่ราศีอื่นแต่อยากสวดก็สวดได้เหมือนกัน
เพราะว่าหมอช้างบอกว่าจะทำให้เรามีสติมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ดิฉันเนี่ยสวดทุกวันเลยเช้ายันเย็นบ่นจนหูจะทะลุ
อันนั้นบ่นไม่ได้สวดคนละเรื่องกันนะคะ
เอาสวดกันได้แล้วแต่ความพึงพอใจแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ